ครับหลอกพระหลอกระดับเจ้าอาวาสเลย
ไอ้มิจฉาชีพคนนี้มาบอกว่าผมเนี่ยเป็นอดีตรองนายกอบจปฐุมธานีนะ
อยากจะเอากระถิ่นมาถวายสักหน่อย
จะส่งของมาเพียบเลยครับแต่ว่าท่านเช่าวาด
พอดีมันมีค่าขนส่งท่านพอจะช่วยสักสองหมื่นห้าก่อนได้ไหม
โอนเสร็จปั๊บมันบอกต่ออีกว่าท่านเจ้าวาดครับ
สงสัยสองหมื่นห้าจะยังไม่พอสงสัยค่าขนส่งจะเพิ่มอีกสักสามหมื่น
เจ้าวาดบอกไม่ใช่แล้ว
ฮัลโหลเจริญพรคุณโยม มาเอาเงินสดมาเงินเงินมันเงินมันมันไม่มันมันไม่พอ บัญชีอะ ครับหลวงพ่อ โอ้ยหลวงพ่อ ช่างเขาไม่ได้ไปกับเราครับ เขาไม่รู้จักเราด้วยเพราะว่าผมเป็นคนไปเรียกอะครับ ผมเป็นคนไปเรียกช่างเมื่อวานนี้ครับ ช่างไม่ไป ฮะ คนไปเรียกช่าง
ผมไม่ใช่เพราะตอนเนี้ยนัดคือว่าตอนเนี้ย เงินมันไม่ไม่
พอบัญชีแต่เงินเนี่ยเงินเนี่ยผมเอาเงินเนี่ยเงินส่วนตัวเนี่ยคือ
ใช่ไหมให้เอามารับมารับ เข้าใจหลวงพ่อแต่ทีนี้ว่า คือท่านท่านเนี่ยท่านสม
นึกท่านไม่ได้รู้จักกับช่างนะครับ สมสมนึกสมนึกสมนึกผมสอนเลย
ฮัลโหล ครับคือท่านไม่ได้รู้จักกับทาง ฮัลโหลครับอ่า
อู่เขาอะครับเพราะว่าท่านให้ผมไปไปเรียกช่างมาครับ
มื่อวาน ใช่ครับ เหรอแล้วแล้ว แล้วท่านสมนึกก็ เหรอครับ ฮัลโหล
สำนึกสอนเนยใช่ไหม ก็เคยเห็นท่านเคยไปส่งของส่งอะไรให้ท่านอยู่หลายครั้งนะครับ เพราะว่าท่านก็ไว้วางใจผมนะครับ
มิจฉาชีพกับพระอธิการทวีทรัพย์
เจ้าวาดวัดนิเทศราชประดิษฐ์คลองสิบสาม
ตะบนพืชอุดมอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีครับ
มีผู้ใช้ชื่อว่าประเสริฐขนส่ง
ซึ่งพระท่านก็พยายามพูดให้มิจฉาชีพรายนี้
รับเงินสดได้ไหมมารับเงินสดได้ไหม
เพื่อให้ตำรวจจับตัวแต่ไม่สำเร็จฮะ
เจ้าวาดเนี่ยตอนนั้นกำลังทำวัดเช้าอยู่

เป็นอดีตรองนายกอบจปฐุมธานี
จะขอรับเป็นเจ้าภาพกระถิ่นให้
เดี๋ยวจะเอาของมาถวายสองคันรถเลย
มีพระเครื่องกับของเก่าแก่อีกเพียบ
โดยจะให้ขนส่งเนี่ยประสานมาส่งให้กับท่านนะ
มีผู้ชายอีกคนโทรเข้ามาอ้างบอกว่า
เป็นบริษัทขนส่งชื่อประเสริฐขนส่ง

พระท่านก็ให้ลูกศิษย์เอาเงินสดนะครับไปโอนเข้าบัญชีนายประเสริฐ
เป็นบัญชีธนาคารกรุงเทพนะ
พอโอนเสร็จคนที่อ้างว่าเป็นประเสริฐขนส่ง
ก็โทรมาบอกอีกว่าหลวงพ่อหลวงพ่อยังขาดอีกสามหมื่นห้า เอ้า
โอนเพิ่มได้ไหมมันส่งมาจากไหนวะเนี่ย
นี่มันจะห้าหมื่นจะหกหมื่นแล้วนะ
คราวนี้ท่านเอกใจครับก็เลยโทรไปสอบถามเรื่องทั้งหมด
กับอดีตรองนายกอบจปฐุมธานีได้รับคำตอบโป๊ะเช๊ะเลยบอกว่า
ท่านครับผมไม่เคยจะติดต่อขอเป็นประธานกระถิ่นเลย
แล้วก็ไม่มีของจะถวายให้กับวัดแต่อย่างใดด้วย
ท่านรู้แล้วว่าตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพแล้วแน่
ไปแจ้งความไว้ที่สพคลองสิบสองครับแล้วก็ตำรวจจะเร่งตรวจสอบนะฮะ
หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่คนร้ายเนี่ยโทรเข้ามาเดี๋ยวจะหาตัวมาดำเนินคดีให้ได้
หลอกพระระดับเจ้าอาวาสเลยนะ เออค่ะ ไม่กลัวบาปกลัวกรรมกันเลยนะฮะ